เมื่อวานนี้เป็นวันพระใหญ่วันมาฆบูชานะคะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
มีพระรูปหนึ่งเมาอย่างหนักเลยนอนกลิ้งไปกลิ้งมานะคะ
อยู่ที่สนามย่าของวัดนะคะใครจะเข้าไปช่วยใครจะเข้าไปดึงให้หยุดพฤติกรรมนี้
ด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายตำรวจจะไปจับกลุ่มตัวก็ด่าอีกนะคะ
ถ้อยคำหยาบคายนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจับกลุ่มตัว
แล้วก็ต้องปล่อยไปนะคะส่วนภาพเหตุการณ์เป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะเป็นช่วงที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวแล้วนะคะตอนแรกเนี่ยจะเป็นชาวบ้านที่พยายามจะเข้าไปดึงพระรูปนี้ออกจากบริเวณนี้ก่อน
เพราะว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม เดินไม่ได้เลยค่ะขาปัดกันเลยนะคะแบบนี้นะคะ เมาแอเลยอะดูสิ
แล้วก็เนี่ยทำท่าทางที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ว่าพระรูปนี้ตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วนะ
ตำรวจควบคุมตัวไปจับศึกเรียบร้อยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ
ที่บริเวณสนามย่าหน้าวัดท่ายางเหนือตำบลท่ายางอำเภอเมืองชุมพรค่ะ
ตำรวจภูทรปากน้ำชุมพรเขารับแจ้งจากชาวบ้านก่อนนะชาวบ้านเนี่ยโทรมาบอก
บอกว่ามีพระรูปหนึ่งตำรวจส่งเสียงเอะอะโวยวายเลย
กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่สนามย่าหน้าวัดเนี่ยสบงเกือบหลุดภาพเนี่ยเกือบอุจจาตาเลยนะ
เมื่อนำกำลังเข้าไปตำรวจก็เข้าไปเลยค่ะพุ่งเข้าไปจับกลุ่มนะคะ
พระรูปดังกล่าวตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคายแต่ว่าก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้
ระหว่างนำตัวขึ้นไปท้ายรถกระบะของตำรวจก็ยังไม่หยุดด่าทอนี่เป็นภาพช่วงนี้นะคะ

สรุปแล้วฟังประมาณสี่ห้าประโยคที่ดูเหมือนไม่เป็นเรื่องเดียวกันเลย
ใช่แล้วเราก็พยายามดูดเสียงนะเพราะบางคำก็ไม่สามารถที่จะออกอากาศไปได้
ผู้ชมดูสิ เนี่ยพูดวนไปวนมาแบบนี้

ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะคะว่าพระอดีตพระรูปนี้พูดอะไรในตอนนั้นนะคะ
จากการตรวจสอบชื่อมาดูชื่อกันหน่อยนะคะ
พระสมเกียจอัตตธีโป
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่

เดินทางมาขอจำวัดที่วัดท่ายางเหนือที่ชุมพรประมาณสองเดือน

ชาวบ้านเขาสังเกตบอกว่ามีพฤติกรรมใช้แรงงานต่างด้าว
ชาวบ้านไปซื้อเหล้ามาให้เป็นประจำเลย

ตำรวจพาตัวพระสมเกียจไปให้เจ้า
เจ้าคณะตำบลวัดปากน้ำชุมพรนี่เป็นภาพนะคะ
ก่อนจะนำตัวอดีตพระสมเกียจปัจจุบันเป็นนายสมเกียจ
คุมขังที่โรงพักสงบสติอารมณ์สักหนึ่งคืน
เปลี่ยนชุดแล้วเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นอีกชุดหนึ่ง

กระทั่งสายวันนี้นำตัวไปให้พนักงานสอบสวน

และแจ้งไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาทราบ

ห้ามไม่ให้รับนายสมเกียจเข้าบวชเป็นพระสงฆ์อีก
จะไม่ได้ไปสร้างความเสื่อมเสียต่อศาสนาได้อีก

จากนั้นปล่อยตัวกลับบ้านไปนะคะ
การนำเสนอข่าวแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่ง
เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ